เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์หลายๆคน มี โปรแกรมจะออกไปไหน ใช่ ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน
อยู่บ้านไปก่อนนะคะเรื่องของรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยก็คือควรจะงด
เพราะว่าการที่ไปรวมกันเยอะแล้วไปเจอกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ย
มีโอกาสในการที่จะแพร่เชื้อได้ด้วยนะคะ
คืออันตรายคือถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้ว

แต่ว่าถ้าแบบรวมญาติกันมารวมอยู่บ้านหลังเดียวกัน
อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่

วันนี้ตัวเลขก็เหมือนกับจะทำให้ผู้ที่ติดตามข่าวสารชื่นใจขึ้นมาได้นิดนึง
สำหรับผู้ป่วยโควิดในไทยเนี่ยนะคะวันนี้พบเพิ่มขึ้นมาแค่สี่สิบห้าคน
แล้วก็มีคนที่รักษาหายจนแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเนี่ยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนนะคะ
การแถลงในวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะ
ก็พูดถึงสถานการณ์ล่าสุดในไทยค่ะเรื่องของโรคระบาดที่ตอนนี้กำลังรับมือกันเนี่ยนะคะ
มีผู้ป่วยใหม่อยู่จำนวน สี่สิบห้า ราย โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบสาม ราย
มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ เก้า รายเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
คนไทยค่ะที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอีกสองรายไปสถานที่ชุมนุมชนสามราย
มีอาชีพเสี่ยงหนึ่งรายมีบุคลากรทางการแพทย์อีกสองราย
และกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือว่าหาแหล่งติดเชื้ออีกสี่รายนะคะ
รวมทั้งกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐเก้าราย
เป็นผู้ที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซีย แปด ราย และสหรัฐอเมริกา หนึ่ง รายนะคะ
ขณะเดียวกันคนที่รักษาหายก็เพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมา สอง ศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบสี่เนี่ยอายุสี่สิบหกปีอาชีพคือทำหน้าที่ในโรงรับจำนำ
ประจำตัวของเขาคือเป็นโรคอ้วนอยู่แล้วและมีประวัติอาศัยอยู่กับแม่และน้องสาว
ซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และกำลังรักษาตัวอยู่
ผู้ป่วยรายนี้มีอาการไข้สูง สามสิบเก้า องศานะคะ แล้วก็ไอด้วย
เข้ารับการรักษาวันที่หนึ่งเมษายนในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แพทย์ก็ส่งตรวจทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า
ผลเนี่ยพบว่าเขาติดเชื้อในวันที่สองเมษายน
จากนั้นวันที่ เก้า เมษายนผู้ป่วยก็เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจแล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายคือรายที่สามสิบ

อาชีพก็เป็นพนักงานทำความสะอาดในกรุงเทพมหานคร

อาการคือไอเจ็บคอมีน้ำมูกและอ่อนเพลีย
วันที่สิบเก้ามีนาคมกลับบ้านที่จังหวัดพยาวค่ะ
ต่อมา ยี่สิบสี่ มีนาคมก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดพยาว

ผลออกมายืนยันว่าเขาติดเชื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบแปด มีนาคมอาการหนักค่ะเหนื่อยหอบมากขึ้น
แพทย์ต้องใช้ท่อช่วยหายใจ
จากนั้นผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวอีกเลย
จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่สิบเมษายน
นะคะ ส่วนตัวเลขผู้ป่วยสะสมทั้งหมดค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ราย กลับบ้านแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
เสียชีวิตสะสมรวมตอนนี้ก็คือ สามสิบห้า ศพ
นะคะ โฆษกสบคยังเปิดเผยถึงการดำเนินคดี
กับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์ด้วยค่ะ
ใครที่ออกจากเคหาสถานหลังสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนที่ถูกส่งดำเนินคดี
เพราะว่าฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เนี่ย หนึ่งพันหกสิบห้า คดี
แล้วก็ได้รับการตักเตือนไป หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชุมพรนะคะเจอผู้ป่วยรายที่สามแล้วค่ะ
เป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์
คือพยาบาลคนนี้เนี่ยนะคะเธอดูแลผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดชุมพร
ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุหกสิบห้าปีก็ต้องมีการสัมผัสใกล้ชิดกัน
เวลาดูแลผู้ป่วยอะค่ะซึ่งปกติพยาบาลเวลาทำงานเนี่ย
พอดูแลผู้ป่วยเสร็จแล้วก็จะต้องมีการเข้ากระบวนการกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อดูอาการตัวเองด้วยแล้วเธอก็เริ่มแสดงอาการ
พอไปตรวจก็ปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการสั่งกักตัวทั้งครอบครัวแล้วก็บุคคลใกล้ชิดเนี่ย
รวมแล้วอีกสิบสามคนค่ะ
โดยเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
เป็นพยาบาลหญิงอายุสี่สิบสองปี
ป่วยแล้วก็ติดเชื้อจากการสัมผัสผู้ป่วย
รายที่สองของจังหวัดที่เป็นผู้หญิงอายุ
ปีค่ะคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วย
อาการโรคประจำตัวนะคะแต่เขาก็มีการตรวจโควิด๑๙
ว่า หก เมษายนยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้ติดโควิด สิบเก้า พยาบาลคนนี้ก็เริ่มกักตัววันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ แล้วก็มาตรวจพบเชื้อในวันที่ สิบ เมษายนนะคะ ถ้าดูไทม์ไลน์เบื้องต้นของพยาบาลคนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสอง เอ่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สอง เมษายน พยาบาลรายนี้เดินทางไปกลับระหว่างโรงพยาบาลและบ้านในพื้นที่ตำบลปากน้ำชุมพร อำเภอเมืองค่ะ
วันที่สองถึงสามเมษายนดูแลผู้ป่วยรายที่สองที่ติดโควิด สิบเก้า ณ ตอนนั้นเนี่ยผู้ป่วยรายนี้มาด้วยอาการโรคประจำตัว
ก็เลยมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ วันที่ สี่ถึงห้า เมษายนก็ยังคงปฏิบัติงานในโรงพยาบาล แต่ไม่ได้ดูแลผู้ป่วยรายที่สองแล้ว
จนกระทั่งวันที่หกเมษายนพักอยู่ที่บ้านแล้วก็มีการไปขึ้นเวรดึกที่โรงพยาบาลช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มก็ไม่ได้ดูแลผู้ป่วยรายที่สองนะคะ
พยาบาลคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยรายที่สามของจังหวัดเนี่ย
ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่แหละค่ะ

ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรก็เข้าไปดูแลอย่างดีที่สุด
นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขของชุมพรบอกว่า
ตอนนี้ชุมพรมีผู้ป่วยสะสมสามราย
รายแรกคือนักศึกษาหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้รักษาหายเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนรายที่สองที่ว่าเป็นผู้หญิงอายุหกสิบห้าปี
อาการคงที่แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ส่วนคนที่สามก็คือพยาบาลคนนี้แหละค่ะ

ก็ต้องมีการตรวจสอบบุคคลใกล้ชิดและครอบครัวนะคะ

แล้วก็บุคคลใกล้ชิดที่ทำงานในโรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดคน
รวมแล้วทั้ง สิบสาม คนต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
ยกเว้นคลินิกนอกเวลาที่ปิดให้บริการค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากอินโดนีเซีย
เพราะว่าไปร่วมกิจกรรมทางศาสนามาด้วยเป็นชุดแรกเนี่ยนะคะ

จนตอนนี้เนี่ยคือครบสิบสี่วันแล้วนะคะ
ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากประชาชนกลุ่มนี้

ตอนนี้จังหวัดยาลาเขาก็เลยปล่อยตัวทั้งสิบสี่คนทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ที่ศูนย์สังเกตอาการโรคโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
เจ้าหน้าที่อนุญาตประชาชนเจ็ดคนที่เดินทางกลับ
จากการไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ประเทศอินโดนีเซีย
ซึ่งทั้งเจ็ดคนนี้นะคะเข้ากักตัวเฝ้าระวังอาการมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ก็ครบกำหนด สิบสี่ วันแล้วนะคะ
ผลจากการสังเกตอาการทั้งเจ็ดคนไม่พบอาการผิดปกติค่ะ
แล้วก็มอบเอกสารรับรองการเข้าศูนย์สังเกตอาการของโรค
ซึ่งทางศูนย์อนุญาตให้เดินทางกลับไปสังเกตอาการต่อที่บ้านได้แล้ว
ประกอบด้วยประชาชนที่อำเภอกาบังสี่คนนะคะ
อำเภอบรรนังสตาหนึ่งคนและอำเภอยะหาอีกสองคน
ในคนที่ถูกกักตัวไว้สิบสี่วันนี้แหละค่ะ
เขาก็เล่าความรู้สึกบอกว่าอยู่ที่นี่สบายทั้งกายสบายทั้งใจนะคะ
เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีแล้วก็มีการปฏิบัติศาสนกิจส่วนตัวแยกห้องกักตัวสิบสี่วัน
เพื่อจะชัดเจนว่าตัวเองไม่ได้ติดเชื้อจริง
สำหรับคนที่ยังไม่ถูกกักตัวต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ
เขาก็ฝากเตือนไปให้พยายามรักษาตัวเองตามกฎระเบียบที่ทางราชการ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้แนะนำเพื่อผลดีของตัวเองด้วยและผลดีต่อสังคมด้วยค่ะ
ให้คนที่ยังไม่มารายงานตัวนี้ขอให้มารายงานตัวนะเร็วๆ
เพราะว่าสาเหตุจากโรคนี้มันไม่ใช่เฉพาะตัวเรา
ถ้ามันมีอยู่ในตัวเรานี่มันมันเป็นสาเหตุให้กับสังคม
ครอบครัวเราสองคนในหมู่บ้านเราแล้วก็จังหวัดแล้วก็
แพร่ไปสู่คนอื่นด้วยเนี่ยก็จะร่วมมือแล้วก็ให้ความยินดีในการที่จะโดน
วรเชษฐพรมโอภาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุม
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดยาลาค่ะเขาก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว
หลังจากที่ต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาตัวเองเนี่ยนะคะ บอกว่าต้องไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชน
ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหากว่าอยู่ดีๆ เริ่มมีอาการผิดปกติอย่างมีไข้ มีน้ำมูกเจ็บคอ หายใจเหนื่อย หรือปวดเมื่อยตามร่างกาย อันนี้ต้องรีบไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีด้วยนะคะ เพราะว่าโรคนี้บางทีเนี่ยเกิน สิบสี่ วันถึงจะแสดงอาการก็มี ค่ะ